เลยว่าข่าวแรกวันนี้ของดีของมักของคุณผู้ชมกลับมาแล้ว
เพราะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความเชื่อ มูเตลู มูเตลูกันและ
ขั้นสุด เอ้ยเดี๋ยวมีท้ายๆรอลุ้นกันดูก็แล้วกันตัวเลขมีไหมจ๊ะ
คือขวัญเนี่ยนะไปมาหลายบ้านไปมาหลายบ้านของศิลปิน ไปมาหลายบ้าน
ไปทำอะไร ไปบ้านเขาอะ ไปขอข้าวฟรีเขากินบ้าง ไปยืมชุดเขาบ้าง คือเราแบบนอกจากเป็น
อยู่ตามประจำบ้านของลูกทุ่งสาวแต่ละคน แล้วแต่ละคนคุณผู้ชมค่ะ คือไปบุกห้องพระเลย
พูดแล้วเนี่ยขนลุกเลยมันเหมือนพรมลิขิต
กว่าจะได้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละอย่างมา

เริ่มกันที่คนแรกดีกว่าคุณฮายอาภาพร

พรมลิขิตบันดาลชักทาง
โดนให้มาพบกันทันใด
ดนให้แม่ฮายอภพรมาพบกับพระพิคเนธองค์สวย
ที่ช่วยนำพาความปังความดังความรวย

วันหนึ่งก็ตื่นมาเลยตีสามตีสี่
แล้วปรากฏว่าแม่ก็เที่ยวชมเมือง
เดินซื้อของไปเออเดินไปสองร้านเจอเลย

ไม่ได้เจอของดี เจอร้านที่สามเลย
เจอของดีอยู่ร้านที่สามนี่แหละ
เป็นพระพิคเนตสององค์สีขาวและสีเขียวคู่กัน

มันเตะตาโดนใจมากคุณผู้ชม
มันเกิดอาการปิ๊งเหมือนคนเจอรักแรกพบโอ้โห
อันนี้องค์สีขาวนะจ๊ะ องค์เมื่อสักครู่อยู่หน้าบ้าน
องค์สีเขียว ออกคู่กันมาเลยเหรอเ ขามี ตำนานเห รอ ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ อ๋อ ใช่แล้วคุณคู่กันมา เลย แล้วแม่เขาไปถาม ราคาสององค์โอ้ตายแล้ว เกือบแสน แม่นี่กุมขมับเลยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะแหมว่าจะซื้อแต่นิดนึงแล้วกันเดินหนีไปเข้าห้องน้ำก่อน ไป คิดก่อน ค่ะ ขอ ทำใจก่อน
ทำใจก่อนแป๊บนึงและในใจก็อธิษฐานว่าอืมถ้าสองตัวนี้นะไม่เกินห้าหมื่นห้าฉันเอาเลย
เข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บเดินเลี้ยวกลับมาที่ร้านถามแม่ค้าอีกหนึ่งที
เป็นยังไงจ๊ะฉันอยากได้ห้าหมื่นห้าเธอขายให้ฉันไหม
แม่ค้าบอกโอ้โหด้วยพลังแรงศรัทธา
ห้าหมื่นห้าขาย เฮ้ย
เป็นไงเป็นราคาที่คิดอยู่เอาไว้อยู่ในใจของเราโดยแท้

ว่าแล้วแม่ฮายค่ะก็ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็เนี่ยนะแกก็บอกว่าอันนี้ช่วยเรื่องเรียกงานเรียกเงินเรียกความปังไม่มีที่สิ้นสุด
ได้กลับมาตั้งที่บ้านก็จ้างคนมาตกแต่งด้วยนะ

มีมงกุฎมี องค์พระพิคเนธไม่ธรรมดา
ไม่ใช่อยู่ดีโอ้ฉันซื้อมาติดเอง
ไม่ใช่นะทุกอย่างต้องเป็นเซตที่เข้ากันหมดเลย

เพราะว่าวันที่พี่ไปทำสกรูปเนาะ

อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นอยากซื้อของให้คุณแม่

ขอเรื่องเงินเรื่องทองได้เพราะพี่ฮายเองก็ถูกรางวัลมาแล้ว
นี่ไง ความเชื่อนะ เห็นไหม แล้วจริงเนี่ยองค์พระพิฆเนศเนี่ยยังช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยม
เรื่องของการงานด้วยนะคุณผู้ชมนะ ดูของมงคลบ้านพี่ฮายกันแล้ว
ไปต่อกันที่บ้านของพี่ฝนธนสุนทรกันบ้างดีกว่าค่ะ
พูดถึงเรื่องถวายเครื่องประดับกับวัตถุมงคล
อีกคนที่ถวายหนักเปหนักใส่ทองคำไปเลยไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งพี่ฝนธนสุนทร
พี่ฝนเนี่ยเขาบูชาแม่นางกวักในน้ำมันนี่คุณผู้ชมองค์นี้เลยนะ
พี่เอก็คือแฟนของพี่ฝนเนี่ยแหละ เอามาบูชา คือถ้าได้งานใหญ่ๆเนี่ยก็จะมาถวายครบเซตเลยนะทั้งต่างหูแหวนสร้อยคอสร้อยข้อมือคือเขาบอกว่าเขาเชื่อในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำงานตรงนี้เอาจริงคุณผู้ชมการที่จะ เป็นศิลปินนักร้องเนี่ยมันต้องมีคนรค่ะ อืม ค่ะ อืมักมันต้อง มี คน เอ็นดู ถูก ต้องเลยค่ะ ไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ขายเท่าใช่ เ ป็นที่ นิยม เห็นแล้วก็ชื่นชอบเลย อะไรอย่าง เงี้ยอืม

ก็คือพี่ดาวมยุรี อันนี้เรือนขวัญไปมาใช่ไหม เรือนขวัญไปมาเองนะคะก็ได้มา
ชุดสักสองชุดกลับบ้านมา ล้อเล่น ไม่ได้ขโมย เขา ล้อเล่น ล้อเล่น เออ ไม่ได้ ไปทำ สกู๊ป มา แต่คราวนั้นความพิเศษพิเศษสุดคือเรือนขวัญได้บุกห้องพระด้วย ผู้ชมคะพี่ดาวไม่ได้เปิดใจกับเรือนขวัญบอกว่าที่อยู่บ้านเนี่ยช่วงโควิดไม่ไปไหนเลย แล้วก็จริงจังกับเรื่องการไหว้พระมากขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ลับก็อยู่ที่การแต่งตัวสีสันสดใสตามวันค่ะ
เทวดาท่านได้รับรู้มองจากสวรรค์เห็นเลย

สวยเพราะว่าสวดมนต์อันนี้ไม่เกินจริง

แต่พี่ดาวเชื่อนะคะเพราะว่าชีวิตที่ดีขึ้นทุกด้าน

เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นสายยานของพญานาค
นี่ไงคะที่บ้านก็มีองค์พญานาคด้วยเนาะ

แต่ว่าก็ได้หลายปีแล้วแหละตอนแรกไม่มีนะ

ไม่ค่อยมีอยู่เย็นเป็นสุขเท่าไหร่
แต่พอเอาองค์ปู่นะมาตั้งปุ๊บใช่ป่ะ
เปิดน้ำให้ท่านปั๊บรู้สึกมันแบบ

เพราะว่าตามความเชื่อของคนอีสานนะคะ
เลขที่บ้านแปดสิบให้โชคมาแล้วจ้า

ต้องรักษาสินเพิ่มพลังให้ท่านด้วยค่ะ
คือถ้าท่านไม่มีพลังงานที่ดีนะคะ
ก็ไม่มีฤทธิ์ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี

จริงทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ

ต้องคิดดีทำดีแล้วเราก็จะได้สิ่งดีกลับมา